มาดูเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ

มีพระรูปหนึ่งไปบวชใหม่บวชเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

วันอาทิตย์ปรากฏว่าวันจันทร์หายตัวไป
ที่บอกว่าเป็นเรื่องแปลกเนี่ยญาติเชื่อว่า
น่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์ลี้ลับบังตานะคะ
เพราะว่าพระบวชใหม่รูปนี้ที่หายตัวไป
ก่อนที่จะมาบวชก็ไปปัสสาวะรถจอมปลวก

นี่แหละญาติก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
ก็เลยทำให้เกิดเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับ
มีการบังตากันเกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
พอเกิดเรื่องราวเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปที่วัดจุดเกิดเหตุก็คือวัดโพธิญาณ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
ไปสอบถามข้อเท็จจริงกรณีที่พระบวชใหม่
ก็คือที่ชื่อว่าพระประมูลมาทาอายุหกสิบปี
หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากที่บวชที่วัดนี้เนี่ย
ได้เพียงหนึ่งวันเท่านั้นก็คือเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เนี่ยคุณผู้ชมนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่กุฏิเลยนะ
พบเพียงข้าวของเครื่องใช้บางส่วน
ส่วนพระลูกวัดซึ่งอยู่ในกุฏิเดียวกันบอกว่า
ช่วงสักประมาณตีหนึ่งของค่ำคืน ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงพระประมูลพระที่หายตัวไปไปเข้าห้องน้ำ
ต่อมาค่ะช่วงเช้าก็มาเรียกให้พระประมูลออกไปบินทบาทด้วยกัน
กลับไม่มีเสียงตอบรับคือพระลูกวัดที่มาเรียก
ตอนนั้นเข้าใจว่าพระประมูลน่าจะออกไปแล้วออกไปบินทบาทแล้ว
ก็เลยออกไปบินทบาทที่ไปคนเดียวพอไปถึงที่บ้านของพระประมูล
ทางญาติก็ถามหาว่าพระประมูลไม่มาเหรอหายไปไหน
นี่แหละก็เลยรู้ว่าพระประมูลหายตัวไปญาติก็เลยช่วยกันค้นหาทั่ววัด
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวค่ะ ทีนี้ไปพูดคุยสอบถามญาติของพระประมูล
นายลำยองแก้วตาเล่าบอกว่าก่อนที่พระประมูลจะมาบวชเนี่ย
พระประมูลเกิดอาการจิตหลอนเชื่อว่ามีวิญญาณคอยติดตามตัว
ถามว่าที่มาที่ไปทำไมพระประมูลถึงเชื่อแบบนี้
ก็เพราะว่า สักประมาณเดือนมีนาคมพระประมูลไปรับจ้างขับรถไถ
เพื่อปรับที่ดินบริเวณป่าช้าเก่าในวัดแห่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นเองระหว่างที่ขับรถไถพระประมูลเกิดมีอาการ
คือพระประมูลบอกว่ารถไถมันเกิดมีอาการติดติดดับ
พระประมูลก็เลยสะบดพูดจาหยาบคายที่สำคัญยังไปปัสสาวะรถจอมปลวก
ใกล้กับต้นตะเคียนเก่าแก่ด้วยโอ้โหนี่ไง นี่ไง ทั้งจอมปลวกทั้งตะเคียน
ใช่เลยแล้วก็พูดจาหยาบคายสะบดแรงด้วยเนี่ยนะคะ
วันต่อมาพระประมูลก็มีอาการแปลกขึ้น
มักจะบ่นบอกว่าเหมือนลักษณะมีวิญญาณตามตัวมีคนมาหา
และมักจะได้กลิ่นเหม็นคลาวเหม็นคาวคล้ายกับกลิ่นศพ
ติดตามรบกวนอยู่ตลอดเวลากลางคืนเองก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ตัดสินใจบอกว่าจะมาบวชนะเบื่อบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญสุขุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ซึ่งญาติเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องของอาถรรพ์กำบังตาไว้

ล่าสุดได้มีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วที่สภศรีมหาโพธินะคะ
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าที่สุดแล้วจะพบตัวกับพระประมูลหรือเปล่า